มิจฉาชีพมันมาอีกแล้วส่วนใหญ่อ่านข่าวนี้
อยู่แถวภาคอีสานคนแก่อยู่บ้านแล้วหลอกจับสลาก
นี่มาอุทัยธานีอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่นะครับไปคุยกับยายสมจิต

ท่านอายุหกสิบเก้าปีเนี่ยครับอยู่ที่

เองที่เกิดเนี่ยโอ้โหแม่โดนเหรอแม่
เธอเล่าบอกว่ามีอาชีพปลูกถั่วเขียว
อยู่กับสามีที่บ้านนี้ส่วนลูกสาวนู่น

เมื่อช่วงบ่ายของ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ตอนที่ทำไร่อยู่ก็มีรถกระบะสีดำขับมาจอด
จากนั้นก็เดินลงกันมาสามคนหญิงสองชายหนึ่งนะครับ
ผู้ชายเนี่ยเป็นคนขับทั้งหมดเดินตรงมาเลยนะครับ
มาจากนั้นทั้งสามคนก็พูดโน้มน้าวแม่บอก
แม่เล่นจับสลากไหมล่ะนะนี่ลุ้นรับของรางวัลด้วยนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าจะฟรีไม่เสียตังค์นะ
หากจับได้แล้วไม่ได้ของรางวัลนะ
ก็จ่ายแค่ยี่สิบ ไหนบอกว่าไม่ ไม่ต้องจ่ายวะเออ มันยังไงวะมันยังไงวะอ๋อ เออไหนบอกไม่เสียตังค์
แต่บอกถ้าหากจับได้ของรางวัลต้องรับเอาไว้ทั้งหมดนะ
แล้วก็ต้องจ่ายค่าสินค้าห้ามคืนเด็ดขาดนะครับ
ยายสมจิตยอมรับว่าเธอเสียรู้
คือพวกนี้นะพูดลิงหลับแม่อย่างนั้นแม่อย่างนี้
บีบนวดอย่างนั้นแม่ลองดู พูดไปเรื่อย
เองแม่เนี่ยฮะแม่นี่ของรางวัลดูของรางวัลสิ
ปรากฏว่าแม่จับครับแม่จับได้ของรางวัลเป็นหม้อหุงข้าวสองใบเนี่ย
เตาแก๊สสองหัวนะแล้วก็หม้ออบไฟฟ้า
แล้วก็มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าอีกรวมเป็นเงินเท่าไหร่เลยคราวนี้
บาทครับขณะนั้นแม่บอกโอ๊ยแม่ไม่มีเงินติดตัวหรอก
ทำไล่อยู่มิจฉาชีพบอกไม่เป็นไรจะพาไปเอาเงินที่บ้าน อืม
พาไปเอาเงินให้บ้านที่บ้านฮะก็ให้ไปแปดพันทอนมาสี่บาทอะนะ
เออแล้วก็ขับรถหนีไปเลยนี่สี่บาทที่ทอนแม่มันทำกับแม่ได้
ผมเนี่ยโกรธแทนแม่จริงนะแล้วก็พอแม่ตั้งสติได้นะ
รู้ว่าถูกหลอกแล้วไปเล่าให้ลูกสาวฟังก็อยากจะเตือนภัยคนเท่าคนแก่
อยู่บ้านคนเดียวนะอยู่ตามเรือกสวนไล่นาเนี่ยบางทีมันเห็น
ไม่มีใครอยู่ด้วยมันเข้าไปหลอกนะแบบนี้นะ จับสลากแบบนี้นะ
อย่าไปเล่นอย่าไปเอาไล่กลับบ้านไปเลยไล่ออกไปเลย
แล้วของที่ได้มาดูนะโอ้โหคุณผู้ชมครับมันของถูกไม่ได้คุณภาพ
มันเป็นเครื่องเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าตกเกรด
ครับ เออพวกเนี้ยนะครับแม่บอกไอ้ตังค์ที่เก็บไว้ไว้จ่าย